ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งคลี่คลายคดีที่มีคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่อยู่กลางสวนยางพาราในจังหวัดกระบี่แล้วก็ยิงคนในบ้านบาดเจ็บ แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะครับ
โดยผู้ที่ก่อเหตุนั้นยังตะโกนบอกว่าเป็นตำรวจภูธรภาคแปดล่าสุดการคลี่คลายคดีนี้มีความคืบหน้าอย่างไร

บ้านพักชั้นเดียวที่ทำด้วยปูน ปลูกขึ้นใจกลางระหว่างสวนปาล์มและยางพาราในเขตหมู่เก้า
ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ที่นายนาทีอารามชิม ชายวัย สี่สิบเอ็ด ปี ได้ปลูกและอยู่อาศัยตั้งแต่ สิบ ปีก่อน
โดยนายนาทีตั้งใจว่าจะทำการเกษตรและอยู่อย่างสงบ โดยมีภรรยาและน้องชายร่วมชายคาด้วยกันอย่างอุดมสมบูรณ์
แต่ทว่าช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลับมีคนร้ายขับรถยนต์เก๋งสีบรอนเทา
เสื้อยืดกางเกงยีนขายาวอ้างตัวเป็นตำรวจสังกัดภูทรภาคแปด
มากระหน่ำยิงนายนาทีและญาติอย่างนายนาคินเรืองชูที่ขณะนั้นทั้งคู่กำลังนั่งกันอยู่บนโซฟาภายในบ้าน
จนเป็นเหตุให้นายนาธีถึงแก่ความตายเพราะคมกระสุนไปตัดขั้วหัวใจ
ส่วนนายนาคินโชคดีที่วิถีกระสุนเข้าที่มือขวาได้รับบาดเจ็บเท่านั้น
นายนาคินขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยมีแพทย์และญาติดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะทุกคนยังคงกลัวว่าคนร้าย
อาจจะมีการย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำ
โดยการเปิดเผยวินาทีหนีคมกระสุน

เพราะไม่รู้ใครคือผู้ก่อเหตุ
หรือจุดประสงค์อะไรคือปมการกระหน่ำยิง
ที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้

ร่วมกันระหว่างตำรวจภูทรภาคแปด

ทุกคนยอมรับว่าการจับผู้ร้ายในคดีนี้
คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ทันทีที่ผู้ก่อเหตุจอดรถยนต์นะครับก็ได้มีการเดินเข้ามาบริเวณตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ใช้อาวุธปืนทั้งลูกซองและอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอนะครับ
จำนวนสองกระบอกที่พกมายิงไปที่ผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ตายที่ขณะกำลังนั่งอยู่ภายในบ้านนะครับ
จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งรายจากนั้นผู้ต้องหาก็ขับรถหลบหนีไปทันที
ซึ่งประเด็นนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงไม่ตัดประเด็นทิ้งแล้วก็ยังคงไม่สรุปนะครับว่าผู้ก่อเหตุมีจำนวนทั้งหมดกี่คนครับ
แน่นอนว่าผู้ลงมือก่อเหตุต้องเป็นมือปืนจำนวนสองรายแต่ช่วงระหว่างที่ลงมาก่อเหตุนั้นรถยนต์ของคนร้ายกลับไม่ได้มีการดับเครื่อง
อีกทั้งคนร้ายทั้งสองคนก็ไม่ได้เดินลงมาจากประตูฝั่งคนขับตำรวจจึงมีข้อมูลที่แน่ชัดเพียงอย่างเดียว
ว่าคนร้ายในคดีนี้ต้องมีมากกว่าสองคน แต่ถึงอย่างไรตำรวจชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ก็ได้มีการร่วมประชุมกับทีมปฏิบัติการจากภูธรจังหวัด เพื่อทำการไล่ล่าเพื่อนำคนร้ายมาดำเนินคดีโดยด่วน
ก่อนที่จะมีการตรวจสอบในที่เกิดเหตุและพบว่าพื้นที่แห่งนี้ไม่มีพยานแวดล้อมที่เห็น
หรือได้ยินเสียงความผิดปกติใดๆทั้งสิ้น รวมถึงมูลเหตุก็ยังคงไม่สามารถสรุปหรือคาดการณ์อะไรได้
ก็ยังยังตั้งประเด็นไว้ไว้สองสามกลุ่มเหมือนกัน
เป็นพฤติกรรมที่ว่าเคยก่อเหตุในพื้นที่ไหม ไม่เคยมีแผน

อยู่ในประเด็นการการสืบสวนสอบสวนเหมือนกัน
แต่น้องชายของผู้ตายอย่างนายนิวัตรอร่ำชิม
เขาได้ตั้งข้อสังเกตที่ต่างจากตำรวจ

และคิดว่าการตายของพี่ชาย
คือการสร้างสถานการณ์จากกลุ่มผู้มีอิทธิพล

แต่ประเด็นชู้สาวก็มีความเป็นไปได้
เพราะพี่ชายเป็นคนเจ้าชู้
แต่ถ้าขัดแย้งเรื่องยาเสพติดคงไม่ใช่
เพราะพี่ชายเป็นเพียงผู้เสพไม่ใช่ผู้ค้า
ไล่ประชาชนออกแล้วครับไล่บังเกอร์ออกก็ได้
ตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณสิบเก้าวันเนี่ย

มีเหตุการณ์ยิงกันด้วยรูปแบบนี้เหมือนกัน

แล้วยาเสพติดถึงขั้นที่มาหมายปองเอาชีวิต
ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะเป็นรายย่อย
แม้ว่าชนวนเหตุจะยังคงไม่ชัดเจน

ก็กระจายกำลังค้นหารถต้องสงสัย

ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้าย

คดีนี้จะต้องไม่เงียบ

มาดำเนินคดีให้ได้อย่างรวดเร็ว ณัฐประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี